ชายอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ถูกฆ่าฝังดินนะคะที่สวนมะพร้าวจังหวัดสงขลากันหน่อย
ตอนนี้ตำรวจก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วเพราะว่าเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกัน

ก็เป็นเหตุสลดที่ทำเอาคนสงขลาเนี่ยสะเทือนใจกันไปเต็มที่เลยนะคะ
ตำรวจได้คุมตัวนายวรากรปานเมืองหรือกรอายุสามสิบปีค่ะ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่านายวรัญชิตหนูสันทัศน์หรือฟิล์มอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็เอาศพนั้นยัดกระสอบปุ๋ยไปฝังในสวนมะพร้าวที่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการอำพรางคดีนะคะ
ตำรวจพาไปประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปชี้จุดเกิดเหตุสามจุดนะคะ
คือบริเวณกระท่อมกลุ่มที่ผู้เกาะเหตุและผู้ตายเนี่ยไปเจอกันทะเลาะกันจุดนั้น
จุดที่สองคือจุดที่เอาศพไปฝังและจุดที่สามคือจุดที่เอารถจักรยานยนต์คนตายไปทิ้งที่บ่อน้ำ
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ญาติของนายฟิล์มได้ไปแจ้งความว่ามีคนหายนะคะเพราะหายไปนานกว่า ยี่สิบ วันนะคะ
แล้วก็มีหลักฐานอีกหลายอย่างที่ถูกเผาทิ้งบริเวณนี้ก็เลยสืบสวนสอบสวนหาผู้ต้องหาคือผู้ต้องสงสัยทั้งห้าคนเนี่ยไปสอบปากคำ
เพราะดูแล้วก็คงเป็นเพื่อนที่อยู่ในแก๊ง

คือเพื่อนกลุ่มนี้ก็ไม่แวะเวียนมาที่บ้านเลย
แล้วก็ภรรยาของนายฟิล์มผู้เสียชีวิตก็สงสัยเหมือนกัน
กลุ่มเพื่อนมีอะไรกับนายฟิล์มหรือเปล่า
เห็นว่าก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาคาใจทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะตำรวจก็เลยมุ่งเป้าไปที่ห้าคนนี้
ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
เขาก็ยอมจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
และสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุฆ่า

หลังจากรับสารภาพแล้วก็คุมตัว
ไปค้นหาร่างของผู้ตายทันที
โดยผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งห้าคนนั้นเป็นเพื่อน

ประกอบด้วยนายนิวอายุยี่สิบสี่ปี

และในต้น สามสิบ ปีนะคะ

เขาก็บอกว่าในช่วงเกิดเหตุนะคะ
ช่วงตีสามระหว่างที่กำลังนั่งเล่นอยู่ที่ขนำ

คืนของวันที่สิบพฤษภาคม
ตีสามวันที่สิบพฤษภาคมนะฮะ

ส่งข้อความมาบอกว่าจะเข้าไปเอายาเสพติด ครับ
นายโอมซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊ง
ก็ส่งข้อความไปต่อว่า
คิดว่าผู้ตายเนี่ยเป็นสายให้กับตำรวจ
แล้วผู้ตายนะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ขนำ
คือเรื่องนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่า
แม่ของนายนิวเนี่ย
ถูกตำรวจตรวจค้นในเรื่องของยาเสพติด

ถูกจับในคดียาเสพติด
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนวันที่สิบพฤษภาคม

สัปดาห์ก่อนก่อนที่นายฟิล์มจะถูกฆ่านะครับ
ทีนี้ในกลุ่มเพื่อนโดยเฉพาะนายนิวเนี่ย
สงสัยว่านายฟิล์มเนี่ย
เป็นสายสืบให้กับตำรวจ
ทำให้แม่ของเขาโดนคดีความ

พอถึงจังหวะที่นายฟิล์มผู้ตายเนี่ย
ส่งข้อความมาทางโทรศัพท์ของนายนิว
ว่าจะเข้าไปเอายาเสพติดนะ
นายโอมซึ่งก็โกรธแค้นแทนเพื่อน

ก็เลยส่งข้อความกลับไปบอกว่า
ยังจะกล้ามาเอายาเสพติดอีกเหรอ
เพราะว่าแกเป็นสายลับอะไรประมาณนี้

ก็ชกต่อยกันชุนละมุนนะคะ

แล้วก็โทรศัพท์ของผู้ตายตก
ก็เลยเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ

คือแก๊งเพื่อนเนี่ยก็ใช้จอบตี

ฟิล์มเองก็พยายามจะวิ่งหนีแต่สุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยแน่นิ่งไป จากนั้นค่ะนายนิวและนายกร ใช่ฮะ
นายกรคือคนที่พาไปชี้จุดนี่นะคะคือสองคนนี้ก็ช่วยกันนำร่างของผู้ตาย
พับขายัดใส่กระสอบปุ๋ยเอาถุงพลาสติกสีดำคลุมหัว
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์คนตายไปทิ้งที่จุดทิ้งศพ
ขี่แบบไหนวางศพแบบไหนรู้ไหมคุณ
คือคนหนึ่งขี่ เขาบอกว่าอีกคนนึงเนี่ยเหมือนนั่งทับศพด้วยซ้ำ

คือเอาศพมาพาดกับเบาะรถจักรยานยนต์
แล้วเขาก็นั่งทับศพด้วยซ้ำแล้วก็เอาไปทิ้งเนี่ยนะฮะ
พอไปถึงจุดที่ทิ้งศพเนี่ยนะนายนิวก็ยังใช้ปืน

คือกล่าวว่ามั่นใจว่าตายแน่แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
ฝังไว้แล้วก็ขี่รถไปทิ้งที่สระน้ำในลำดับถัดไป
จริงตำรวจบอกว่า นายฟิล์มผู้ตายน่าจะตายตั้งแต่ตอนถูกไม้ฟาดศีรษะแล้ว
โดนแรงโดนเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะ
แต่ทีนี้โอ้โหยิงคนตายซ้ำอีกตอนที่ตายไปแล้วด้วยนะฮะ
ทีนี้แม่ของผู้ตายคือนางอังสุวีขุนหมุดอายุสี่สิบสามปี
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้อย่างที่คุณสืบสกุลเล่าไปนะ
ว่าแม่ของนายนิวหนึ่งในผู้ต้องหาถูกจับเรื่องยาเสพติด
นายนิวก็เลยโกรธแค้นคิดว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนแจ้งตำรวจ
แม่ของผู้ตายเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
บอกว่าทั้งห้าคนใจดำมากเป็นเพื่อนกันแท้
ไปกินไปนอนไปเล่นอยู่ที่บ้านกันเป็นประจำ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเหตุการณ์นี้แม่เองเขาก็ทนไม่ได้นะ
ระหว่างให้สัมภาษณ์ไปคุณแม่ก็ร้องไห้จนเป็นลมค่ะ

แม่เนี่ยโกรธมากเลยนะแม่บอกว่าโอ้โห
ห้าคนเนี่ยทั้งใจดำแล้วก็จริงแล้วโดยเฉพาะนายนิวเนี่ย
เป็นเพื่อนรักกับลูกชายเลยนะมากินมานอนที่บ้านเป็นประจำ
เรียนห้องเดียวกันตั้งแต่ป๑ถึงปหกเลย
ถ้าทั้งห้าคนจะมาขอคำมาลูกชายไม่ต้องมา
เพราะว่าผู้เป็นแม่ของเธอไม่ให้อภัย
และจะไม่ยอมไม่ยอมความโดยเด็ดขาดต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะถือว่าใจดำเกินไปฆ่าได้แม้กระทั่งเพื่อน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผู้ตายก็ยังมีลูกเล็กอีกสองคน
คนโตขวบกว่าเองส่วนคนเล็กอายุยี่สิบวันเอง
จะเห็นหน้าพ่อได้เพียง๓วันเท่านั้น
แล้วก็พ่อก็มาเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของคดีเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีทิวธวัฒนครศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
บอกว่ามูลเหตุที่ได้ร่วมกันก่อเหตุน่าจะมีการแบ่งแยกพวกใครพวกมัน
พอมีเรื่องกับคนใดคนหนึ่งก็ทำให้มีการเกาะเหตุขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ครับแล้วก็ตอนตำรวจควบคุมตัวทั้งห้าคนขึ้นไปที่สพนาม่อมเนี่ยนะฮะ
แม่ของผู้ตายแม่ของฟิล์มก็ยังตะโกนถามผู้ก่อเหตุเลยนะ
ทำแบบนี้กับลูกทำไมทำแบบนี้กับเพื่อนของพวกแกทำไม